สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตนับตั้งแต่วันนี้เขาจะเก็บค่าที่จอดรถแล้วนะ
อัตราค่าบริการเป็นอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมในช่วงวันหยุดอาสาฬหบูชาหนึ่งสิงหาคม
และวันเข้าพรรษา สอง สิงหาคม
วันนี้กับวันพรุ่งนี้ใครที่ต้องเดินทางแล้วต้องใช้ทางด่วน
ขึ้นฟรีนะคุณผู้ชมขึ้นได้เลยครับโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นค่าผ่านทางด่วนเนี่ยสามสายด้วยกัน
มีทางด่วนเฉลิมมหานครหรือทางด่วนขั้นที่หนึ่ง
ทางด่วนศรีรัฐหรือทางด่วนขั้นที่สอง
และทางด่วนอุดรรัฐยาหรือสายบางปะอินปากเกร็ด
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาละไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ก็คือสองสิงหาคมครับ
เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้ทางประหยัดเงินในช่วงวันหยุดนั่นเองครับ
และเรื่องนี้ใครจะไปจอดรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตต้องรู้ไว้เลยครับ
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟทเปิดพื้นที่จอดรถชั้นใต้ดินของสถานีครับ
มาใช้เพื่อความสะดวกปลอดภัยและมีมาตรฐานสากล
วันนี้นี่แหละจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบครับพร้อมกับการคิดค่าจอดเต็มรูปแบบด้วย
อัตราค่าจอดเป็นดังนี้ครับถ้าคุณจอดครึ่งชั่วโมงแรกอันนี้ฟรีไม่คิดค่าจอด
แต่ตั้งแต่ชั่วโมงที่ หนึ่ง ไปจนถึงชั่วโมงที่ สิบสี่ คิดค่าบริการชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท
และตั้งแต่ชั่วโมงที่ สิบห้า ถึงชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ จะคิดค่าบริการ สามร้อย บาท
โดยรองรับรถได้มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คัน และที่จอดรถสำหรับผู้พิการรองรับได้ ยี่สิบ คันครับ
โดยมีระบบรักษาความปลอดภัยทั้งกล้องวงจรปิดและรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
และเรื่องนี้กระทบทุกคนครับเพราะกรมอุตุนิยมวิทยา
รายงานร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือของไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ชายฝั่งเวียดนามและอ่าวตังเกีย
ส่งผลให้ไทยเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งครับ
โดยเฉพาะภาคอีสานและภาคตะวันออกต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เนี่ยแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย
ส่วนอีสานและตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่รอดครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นกัน